คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูอันนี้หน่อย
เมื่อวานนี้ตอนที่เห็นข่าวตกใจเลยนะ
เอาอีกแล้วพระรามสองมีเรื่องสยองอีกแล้วเหรอ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นกับรถประจำทาง
ที่เป็นรถประจำทางพลังงานไฟฟ้า
แล้วตอนแรกข่าวออกมาบอกว่าเบรกแตก
ชนเป็นแบบสิบกว่าคันมีคนเจ็บเป็นสิบกว่าคน
กล้องหลังรถจับภาพนี้ได้ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมคือไม่รู้ว่าจะโอ้โหคันไหนก่อนดี
ตั้งแต่กระบะคันส้มส้มแดงแดงอะ

และที่เหลือคันขาวนี่แบบยู่อยู่ตรง
เนี่ยกำลังจะพูดถึงคันขาวเนี่ย
คุณผู้ชมดูคันขาวคืออยู่ในวงล้อมของรถ

เนี่ย แล้วเหตุการณ์นี้ตอนที่เป็นข่าวเมื่อวาน

เรายังแบบเฮ้ยทำไมไม่ตรวจสอบสภาพรถ

ได้รับบาดเจ็บกันเป็นสิบแปดคน
รถเนี่ยเสียหายทั้งหมดสิบสี่คัน
นี่ตรงพระรามสองอีกแล้วนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกล้องหลังรถจับภาพได้

โอ้โหดูสภาพสิหันไปคนละทางเลย
ใช่คือมันไปมุดอยู่ข้างใต้ของกันและกันเนี่ยแหละ
รถเป็นรถเมย์พลังงานไฟฟ้าสายห้าห้าแปดนะ

แล้วก็ชนกระบะส้มแล้วก็ดันดันไปอีก
โอ้โหอันนี้วินาทสันตรโรของจริงคุณผู้ชม

มอเตอร์ไซค์สี่กระบะสามเก๋งสาม
รถสองแถวหนึ่งแท็กซี่หนึ่ง

คิดดูสิเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนเช้าด้วย
ดอมยังไม่แปดโมงแล้วเป็นช่วงการจราจรเส้นพระราม

เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงช่องคู่ขนาน

แล้วพอหลังจากเกิดเหตุนักข่าวก็ลงไป
ก็ไปเจอรถคันนี้แหละรถเมย์พลังงานไฟฟ้านี่แหละ

ส่วนที่สนบางมดเนี่ยก็เจอผู้เสียหาย

ชื่อว่านายบุญมีจันพันธ์

ผมนะพยายามเดินไปขอโทษผู้เสียหาย
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาลองฟังดูค่ะ
คิดอะไรครับ
เครียด ก็ไม่ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ ก็มี
มีบางคนที่ผมผมไปยกมือไหว้เขาอะไรพวกนี้
มีบางคนแต่ไม่ได้ทุกคน
แต่ว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหม ครับ
คุณผู้ชมฮะเจ้าของรถเก๋งขาวคันแรกที่โดนชนน่ะ
ที่เราเป็นห่วงกันนั่นคือหนึ่งในผู้เสียหาย
คือนายเทวันอายุสี่สิบสามปีครับบอกว่าตอนเกิดเหตุ
เขาคิดว่าเขากับลูกชายอาจจะตายไปแล้วนะ
โดนชนลากไปกับพื้นถนนแล้วก็มุดเข้าไปใต้ท้องรถอีกหลายคันเลย

เพราะจากสภาพรถแล้วมีแต่คนบอกโอ้โหดูแล้วพี่ไม่น่ารอดเลย
ไม่แล้วสรุปคือดูจากสภาพรถตัวพี่เป็นอะไรป่ะ
ทำไมดูให้อธิบายให้กับนักข่าวฟังได้
ดูสิคุณผู้ชมดูเอาสิ

นะ ใช่ ไอ้นี่คันที่เราคุยกันนะ โอ้โห พี่ เจ้าของคันเนี้ย ยับยับเนี่ย ข้างล่างถึงไปเห็นท่อแหละครับถึงไปเห็นท่อด้านบนเราไปเห็น
ตอนที่มองขึ้นไปนะเห็นท่อของรถใหญ่
ผมก็ยังงงอยู่ผมไปเจอท่อรถข้างบนได้ยังไง
ตอนแรกก็ยังเข้าใจว่าเป็นคันที่สองนะครับ
นึกว่าเป็นนึกแต่พอมาดูคลิปวิดีโอ
ตัวเองเป็นคันแรกโดนอัดมาเลยครับ

เพราะว่าผมโดนเยอะครับผม

เขาก็ให้คนมาช่วยแล้วก็คือดึงเอากระจก

แต่ว่าก็พอนี่มาดูแล้วโอ้โหคันอื่นก็อยู่
เต็มไปหมดเลยก็คือน่ากลัวครับ นี่เมียวนักข่าวเราฮะก็คุยกับพี่เทวันพี่พี่รอดมาได้เนี่ยพี่
ต้องมีอะไรแล้วล่ะพี่ต้องมีของดีแล้วล่ะน้องน้องน้องเหมียวมาดูนี่ มีเหรียญหนึ่งบาทปีสองห้าศูนย์เจ็ดของรัชกาลที่เก้า ใส่กรอบจริงจังด้านหลังเป็นครุฑพี่น้ำแข็งพกติดตัวไว้ตลอดนี่ นี่นี่ เขาใส่กรอบจริงจังเลย
ยังไม่หมดยังไม่หมดเหมียวมาดูนี่ในรถพี่ในรถพี่นะมีเหรียญหลวง
พ่อเงินหลวงปู่ทองหลวงปู่มั่นหลวงปู่คงหลวงพ่อโตหลวงพ่อเจริญ
หลวงปู่ศุกร์หลวงปู่สดและหลวงปู่ชื่น หมดแล้วพี่เบิร์ตจะเอาอีกเหรอ โอ้โห มีหน้าล่ะ
แต่ทั้งหมดนี้พี่เทวันบอกตั้งใจจะนำไปมอบ

แต่ระหว่างทางดันมาเจออุบัติเหตุซะก่อนครับ

แล้วแล้วทีนี้เนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นความสงสัยไง

นี่รถเมย์เบรกแตกเขาไม่ตรวจเช็คสภาพเหรอ
แล้วบริษัทต้นสังกัดเขาว่ายังไง

เบื้องต้นนะฟังดีนะคุณผู้ชม
ไม่พบความผิดปกติใด

บริษัทเขาเองตรวจสภาพความพร้อม

แต่จากการสอบถามพนักงานขับรถพนักงานขับรถ
ยอมรับว่าพักผ่อนน้อยเหม่อลอยชั่วขณะ
พอรถเคลื่อนตัวไปก็เลยตกใจตั้งใจจะเหยียบเบรก
แต่กลับไปเหยียบคันเร่งแทนก็เลยพุ่งชนรถคันอื่น

อย่างที่ท่านไม่ควรเป็นเลยคือหนึ่งพักผ่อนน้อย
ท่านขับรถมาระดับนี้เนี่ยไม่ควรจะตกใจมากขนาดนี้ ใช่
แล้วพอเหม่อลอยชั่วขณะแบบเหยียบเหยียบไม่ถูกเหยียบไม่ถูกรถไปพุ่งชน
ทีนี้บริษัทจะลงโทษพนักงานขับรถตามมาตรการ
แล้วก็จะกำชับแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นมาอีก
แต่แต่คุณคุณเทวันเนี่ยคุณผู้ชมถามมานะว่าชุดนั้นปล่อยไหม ชุดนั้นปล่อยไหม
จะมี คนดูให้ข้อมูลมาคนดูให้ข้อมูลมาขอบคุณคุณพานุพงศ์และคุณเดชด้วยนะ อยากได้ใช่ไหม อยากได้
ขอแก้ครับคุณผู้ชมฮะเหรียญหนึ่งบาทของรัชกาลที่เก้าเป็นปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ